สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
และในวันนี้เองนั้นเรามาเจอกันในวันแรกของปี สองพัน
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานั้น
แต่ละพื้นที่ของประเทศไทยต้องเผชิญกับความแปรปรวนของสภาพอากาศอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
ฤดูฝนฝนก็มาช้ากว่าปกติปริมาณน้ำฝนที่เทมาก็น้อยนะครับ
ในขณะที่หน้าหนาวนั้นก็ไม่หนาวเย็นอย่างที่ควรจะเป็น
ท่ามกลางกระแสข่าวลือมากมายนะครับที่ออกมาบอกว่า
ในปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประชาชนคนไทยในแต่ละพื้นที่คงต้องเตรียมรับมือกับความแปรปรวนของสภาพอากาศ
ท้จริงแล้วเป็นอย่างไรวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาไขคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับที่นี่กรมอุตุนิยมวิทยาครับ
คุณผู้ชมครับ หากเราย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานั้น
เมืองไทยของเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ภัยแล้งอย่างหนักตั้งแต่ในช่วงต้นปี
เกณฑ์กักเก็บน้ำต่ำสุดกินระยะเวลายาวนาน
ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งปีก็อยู่ที่เพียง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้น
โดยน้อยกว่าค่าเฉลี่ยถึง หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า มิลลิเมตร หรือว่าคิดเป็น สิบเปอร์
ทำให้ปริมาณน้ำกักเก็บในเขื่อนขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศตลอดปี สองพันห้าร้อย
น้อยกว่าในช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่าคิดเป็น เจ็ดเปอร์เ
ส่วนฤดูหนาวของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
โดยบริเวณขั้วโลกเหนือแถบมองโกเลียรัสเซียและจีนไม่หนาวจัด
และความหนาวไม่รุนแรงพอที่จะแผ่มวลอากาศเย็นลงมาทางตอนใต้
ส่งผลให้ไทยได้รับความหนาวเย็นแบบไม่ต่อเนื่อง
ซึ่งก็เป็นผลทำให้ความหนาวเย็นมาเยือนเมืองไทยของเราช้ากว่าปกติ และอุณหภูมิโดยเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติของในช่วงฤดูหนาว
คาดว่าปีนี้ฝนก็คงมาตามตามปกติตามฤดูฝนนะครับ
แต่เนื่องจาก การตกของฝนเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับปรากฏการณ์เอลนีโญอย่างเดียว
มันเกิดจากตัวการก็คือพายุที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยด้วยนะครับ
เราต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าพายุที่เข้าประเทศไทยในปีที่จะถึงนี้จะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ที่ตกเข้ามาในเข้าเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงต้นฤดูฝนเนี่ย
จะทำให้ฝนตกในบริเวณเหนือเขื่อน
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคเหนือได้มาก

เพราะฉะนั้นฝนที่ตกก็จะตกใต้เขื่อน

แต่ฤดูฝนปีนี้คาดว่าจะเข้ามาสู่สภาวะปกติอีกครั้งหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงเดือน สิงหากันยาของปี ห้าเก้า
ก็คงจะต้องระวังเรื่องน้ำท่วมในบริเวณที่ลุ่ม
แต่ก็คงไม่ใช่ท่วมใหญ่เพราะปีแล้วก็ปี ห้าเก้า จะเป็นปีปกตินะครับ

เพราะฉะนั้นการท่วมก็ท่วมในที่ลุ่มที่เคยท่วมท่วมอยู่ทุกทุกครั้งนะครับ
ขณะที่อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยนะครับว่า
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปรากฏการณ์เอลนีโญนี้จะยังคงส่งผลต่อเมืองไทยของเรา

คาดการณ์ว่าจะแรงที่สุดในเดือนมกราคม
หลังจากนั้นจะค่อยอ่อนกำลังลง
และเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงฤดูฝน

ตั้งแต่ต้นปีนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม

ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนของปีนี้

ที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยทั้งประเทศ

รวมไปถึงการติดตามการพยากรณ์อากาศ
อย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ

ที่อาจจะเกิดขึ้นจากความแปรปรวนเหล่านี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ